มีคลิปเหตุการณ์เป็นนักเรียนชายต่อยกัน
ริมถนนกลางวันแสกเหมือนกันนะคะ

คนที่ใส่ชุดกีฬาดูเหมือนว่าจะตัวใหญ่กว่านะคะ

นี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ

หลังจากนั้นเนี่ยคนที่ใส่ชุดเหมือนกับชุดกีฬาเนี่ยนะคะ
เขาก็ ขึ้นรถจักรยานยนต์เดี๋ยวเขาก็จะขับไป

ใช่ค่ะล้มไปแต่เพื่อนคนอื่นก็ไม่มีใครไปช่วยไปอะไรนะ
ก็ยืนดูกันอยู่แบบนี้นะคะ
ดูสิคะเราตรวจสอบเหตุการณ์นี้ให้

หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ ถนนสตูลนะคะอำเภอเมืองภูเก็ต นี่ตอนแยกย้ายนะ
ช่วงเย็นสามสิบมีนาคมคือหลังเลิกเรียนนะคะ
ทีมข่าวก็เลยถามไปที่โรงเรียน

คือเด็กในคลิปเนี่ย ฝ่ายถูกชกเป็นนักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนนี้จริง
แต่เด็กที่ใส่ชุดกีฬาที่ตัวใหญ่กว่าที่ไปชกเขาเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนอีกโรงเรียนนึงค่ะ
ตอนนี้โรงเรียนทั้งสองแห่งคุยกันแล้วนะคะเรียกผู้ปกครองมาคุยกันแล้วนะคะ
จากการพูดคุยทางสองโรงเรียนเขาบอกว่าผู้ปกครองเขาก็คุยกันจบแล้ว

ครับ คือเด็กของเราเขาอยู่ที่โรงเรียนนี่แหละ
แล้วก็อาจจะแบบเหมือนกับว่าระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องอะ
เขาก็มองว่าเด็กคนที่อยู่เนี่ยเด็กที่อยู่โรงเรียนเราอะค่ะ
รังแก่ ญาติของเขาหรือเพื่อนของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเด็กอีกคนนึงก็เลยเข้ามา
เพื่อจะมาเคลียร์แล้วก็เลยมีการทะเลาะกัน

นะคะทางโรงเรียนก็จะมีคุณครูเนี่ยเข้าไปเคลียร์สถานการณ์แล้ว
นี่นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้
ทั้งสองโรงเรียนบอกว่าก็ต้องภาคทันเอาไว้ก่อน
ยังไม่ได้มีบทลงโทษอะไรรุนแรงมากนัก
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเขาก็ขอโทษขอโพยแล้วก็เคลียร์กันได้
แต่หลังจากนี้ถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้อีกโทษมันก็จะหนักขึ้นนะคะ
คือก็เข้าใจแล้วว่าวัยรุ่นเนี่ยบางทีอารมณ์มันร้อน
แต่น้องต้องฝึกการแก้ปัญหาหาทางออกเวลามีปัญหาเนี่ย
ด้วยการไม่ใช้ความรุนแรงนะฮะ ครับต้องใจเย็นๆและมีสตินะคะ